พี่มีแค่ความรู้สึกที่แบบ

อย่างเช่น ว่าอย่างพี่บอกไงบอกว่า อืม
มดดำมดดำทำอะไรมันถึงต้องมดดำต้องระวัง

ซึ่ง ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด

นี้มันมันคือมันคือสิ่งที่แบบ
อยากเตือนเขา ไม่ได้เป็นการมาเผาเขานะอ่าค่ะ

เราไม่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจใครได้หรอก
บางทีเขาถ่ายรูปสามตัวหลังไปก็ได้ แล้ว ไง เออ คือ คือ คล้ายๆ เคส โอ้ ผู้มีประสบ

นี่นิสัยเสียเรื่องนี้คือไว้
ใจคนไปทั่วแล้วก็มักจะเอาบัตรเครดิตเนี่ยไปให้คนนู้นคนนี้ถือเอาไปรูดเซ็นช่งเซ็นชื่ออะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เป็นห่วงเขาเรื่องนี้รวมไปถึงตัวเขาเองอะ บางทีเนี่ยอยากให้เขาเพลาๆ
คำพูดคำจาหรือเวลาออกรายการหรือเวลาอะไรอย่างนี้อันนี้คือพี่ก็อยากจะเตือนเขาเหมือนกัน
นี้เขาจะด่าไม่ได้ใช่ไหม ธรรมดาถ้าเกิดเพราะถ้าเตือนปุ๊บเขาจะด่าพี่เขาจะสวนพี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่
แต่นี่เขาพูดอันนี้พูดไม่ได้นี่เป็น ผม เออก็คืออยากจะบอกเขาว่าบางครั้งเป็นห่วง พูดไม่ได้ห้ามพูด ห้ามพูด เออ
เข้าใจเขาแหละว่าเขาเป็นคนที่แบบ ทำงานไงแต่บางทีแบบเวลาเขาพูดอะไรออกไปอะ
เวลาพูดอะไรออกไปมากๆพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยบางทีเรื่องบางเรื่องอะไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เออ
แต่นางก็พูด อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นหอกกลับมาแทงตัวเอง อืม อืม
แล้วก็เนี่ยเรื่องของผู้ชงผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีก็แบบ

เตือนอันนี้คือเตือนชอบแบบเอาผู้ชายเข้าบ้าน
นี่ไง นี่ไง ไม่แต่ว่าพี่มดเขาพาเข้าบ้านอยู่ตลอดอยู่แล้ว
พาเข้าบ้านจริงๆคือในชีวิตเขาก็เคยโดนมาแล้ว
เออที่แบบว่าผู้ชายจับเขารวบ ไว้ เออล็อก เข้าห้องนงห้องน้ำ อ่าที่พาไปเข้า ม่านรูดไง อืม เออ
ป้นไปอย่างเงี้ยจี้ไปอย่างเงี้ยเออแล้วสมัยเนี้ยมันยิ่งกว่าเมื่อก่อนอีกนะ

เออก็ยังจะเอาผู้ชายเข้าบ้านแล้วก็แบบเอาพูดตรงๆนะ
นี่ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะ อย่าหาว่า นู่นนี่นะ ถ้าวันเนี้ย เฮ้ย เบา
ว่าถ้าเขาไม่ใช่มดดำ จะมีคนเข้ามาอย่างนี้ไหม วันนี้คนที่เข้ามาหา อืม
มดดำเพราะคือมดดำและเป็นมดดำที่ spoil ชีวิตทุกคนไง ถ้าวันหนึ่งมดดำไม่ได้เป็นมดดำมดดำไม่ได้เป็นแบบ ใช่
มดดำที่ spoil คนอื่น พี่เชื่อว่ามันมีคนที่จริง แบบทุกวัน นี้อืม
ใจกับเขาเนี่ย น้อยมากไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้หรอก

เขาเป็นคนที่ดีอย่างหนึ่งว่าพี่เชื่อว่าเขารู้ในสิ่งที่
พี่พูด แต่เขาเต็มใจ ที่จะให้คนเหล่านั้นมากกว่าไง เพราะเขาเป็นคนที่ให้ไงอย่างบางทีแบบกูอยากกินอันเนี้ยแต่กูไม่กินจะสั่งมาให้มึงกิน อ่า เขาเขา เขาเป็นคนแบบนี้ เออเขาเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่อะไม่อยากให้เขาเป็นคนแบบนี้ ครับ อืม อ่า เขาชอบที่จะเห็นคนอื่นมีความสุข เออใช่
พี่อยากให้เขาคิดว่าเราไว้ใจคนอื่นได้นะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าต้องไว้ใจจนสุดชีวิตอะไร

เพราะวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาทำให้คุณนะ

พอยังมันครบสองนาทีแล้วหนุ่ม

เลยนะเรื่องพวกเนี้ยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขา
จะบอกว่าทุกคำที่พี่หนุ่มพูดขึ้นมา
มันคือความรู้สึกที่เขาอยากจะบอก พี่จริง ๆ นะ อืม